มันถึงฤดูแล้วนะครับมะม่วงเนี่ยมากันเยอะจริง
เขาบอกว่าถึงแม้ผลผลิตจะเยอะแต่กลายเป็นว่าราคามันตก
เกษตรกรที่นี่เขาก็เลยมีวิธีการที่จะทำให้มีรายได้ที่ดีขึ้นจากการขายมะม่วง
ทำยังไงไปติดตามกับช่วงเกษตรทำเงิน
มะม่วงมาแล้วจ้า
ฤดูการนี้ยังมีให้เลือกอีกมากมายค่ะตลอดข่าวพามาที่นี่เลยค่ะ
สวนมิรพันธ์อยู่ที่ตำบลเพชรชมพูอำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชร
ซึ่งเจ้าของสวนก็คือลุงพรศักดิ์เสืออายุ เจ็ดสิบสาม ปี
ที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งปลูกมะม่วงขนาดใหญ่ทีเดียวค่ะ
ที่แน่มีมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์บนเนื้อที่ประมาณสามร้อยไร่
มีทั้งสายพันธุ์น้ำดอกไม้สีทองเขียวเสวยฝาลั่นเพชรบานลาด
เจ้าของสวนยังบอกมาอีกว่าปีนี้ผลผลิตให้ผลดีมากเลยล่ะค่ะ
ทำให้สวนคึกคักไปด้วยคนงานเก็บเกี่ยวและที่เห็นอยู่ตรงนี้
นำมะม่วงมาที่บ้านเพื่อทำการคัดแยกขนาดใส่รัง
เตรียมส่งขายให้พ่อค้าแม่ค้าที่มารับค่ะ แต่ก็น่าเสียดายค่ะ
เพราะปีนี้มะม่วงให้ผลผลิตดีแต่ราคากลับตกต่ำมาก
ลุงพรยังบอกกับเราอีกว่าทุกปีรายได้ไม่เคยต่ำกว่า ห้า ล้านบาท
แต่ปีนี้ได้สองล้านบาทก็เก่งแล้วล่ะค่ะ
ซึ่งปีนี้ลุงพรจะได้รับผลกระทบอะไรหรือไม่อย่างไร
ไปฟังเสียงลุงพรกันหน่อยค่ะ
กระทบครับ ราคา ไม่ค่อยดีแล้วก็โรคแมลงรบกวนรุนแรงมากปีนี้
อย่างน้ำดอกไม้อย่างเคยที่ขายสี่สิบก็จะเหลือยี่สิบ
ถ้าหากเกรดดีจริงก็ถึงจะได้สามสิบ
อย่างเชียงใหม่เนี่ย ปรากฏว่าน้ำท่วม
น้ำท่วมยังไงคะลุงพรไม่เห็นมีฝนเลยค่ะ
ฝนไม่ตกแต่น้ำดอกไม้มันท่วมไงท่วมตลาด
ก็เลยเก็บไปเที่ยวนึงก็ รู้สึกว่ายังยังขายไม่หมดเลย
แบบนี้นี่เองมะม่วงน้ำดอกไม้ท่วมตลาด
มะม่วงที่สวนของลุงพรก็ยังส่งออกไม่หมดค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะส่งไปตามตลาดสี่มุมเมืองตลาดไทย
และตามจังหวัดใหญ่ใหญ่ค่ะซึ่งตอนนี้ชาวสวนมะม่วงในพื้นที่
ก็กำลังประสบปัญหาเดือดร้อนเรื่องราคามะม่วงที่ตกต่ำอยู่ค่ะ
ฤดูร้อนปีนี้ก็อย่าลืมทานมะม่วงกันนะคะ